เอาคุณผู้ชมพาไปดูที่เราเกริ่นเอาไว้เมื่อเบรกที่แล้วนะคะ
มีหนุ่มใหญ่คนนึงเมาเหล้าเมาไม่พอขับรถอีก
เมาแล้วขับไม่พอขับไปชนรถคนอื่นเขาอีก
สองกระทงแล้วนะแล้วรถที่ถูกชนคือรถกู้ภัย เออ
ไปชนตรงทางลงสะพานชนเขาไม่พอคุณผู้ชม
แทนที่จะลงไปขอโทษด้วยความเมาพูดไม่รู้เรื่อง
ลงไปด่าเขา หาว่าเขาจะมารีดทรัพย์ อืม
เกิดเป็นเหตุชนละมุนอยู่แบบนี้ค่ะ
ต่อยเขาอีก เออ แม่
รุมมาตุ้มอะและที่เห็นอยู่นี่นะมีทั้งคู่กรณีที่ขับรถชนกู้ภัยมีทั้งกู้ภัยที่โดนชนมีทั้งญาติของคนที่ขับรถชนกู้ภัยมีทั้งประชาชนที่อยู่โดยรอบคือมันกลายเป็นแบบขยายวงกว้างอะค่ะเรื่องของเรื่องเนี่ยนะมันเริ่มจากที่นายสุภาพโนนจุ้ยวัยห้าสิบสามปีเนี่ยขับรถกระบะดีแม็กซ์สีบรอนซ์หมายเลขทะเบียนหนึ่งกไก่ชกระเชอหนึ่งเจ็ดแปดสองกรุงเทพมหานครไป
เส้นทางพานทองบ้านเก่าในตำบลบ้านเก่าอำเภอพานทองจังหวัดชนบุรี
แล้วทีนี้นายสุภาพเนี่ยเมายับเลยค่ะ
ลงมาก็พูดจ้าไม่รู้เรื่อง
พอลงมาเสร็จปุ๊บก็โวยวายเลย
ด่ากู้ภัยนะคะแล้วก็หาว่ากู้ภัยเนี่ยจะไปรีดทรัพย์เขา
ไม่จบ โทรตามญาติมาด้วย
นายสุภาพคนนี้โทรตามญาติมาอีกก็ตีกันอีกค่ะ
ญาติเองพอมาถึงก็ไม่ถามไม่อะไรก่อนเลยนะ

ก็ไปหาว่าเขารีดทรัพย์กันอีก
ประชาชนที่ผ่านไปผ่านมาเห็นเขาก็รำคาญใจเหมือนกันนะ
เพราะโวยวายเสียงดังแล้วก็เมาไม่รู้เรื่อง
มันเลยกลายเป็นการตีกันแบบขยายวงกว้าง
เริ่มจากชนท้ายกู้ภัยด่ากู้ภัยทะเลาะกับกู้ภัยเตียกู้ภัย
ตามญาติมาญาติเตี๋ยกู้ภัยประชาชนไม่พอจะเอาตีกันอีก
คือมันเยอะแยะไปหมดเลยนะคะ
สุดท้ายแล้วค่ะตำรวจก็เรียกทุกคนเลยที่อยู่ในคลิปที่เห็นเนี่ย
ไปกันให้หมดเลยขึ้นโรงพักษพพานทอง
กู้ภัยคู่กรณีของนายสุภาพพูดสั้นกับตำรวจว่า
ช่วยเป่าวัดปริมาณแอลกอฮอล์ของคู่กรณีผมให้หน่อยครับ
เป่าปุ๊บพุ่งปรี๊ดค่ะ หนึ่งร้อยหกสิบสาม มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์
กฎหมายเขาให้ห้าสิบคุณเกินไปตั้งหนึ่งร้อยหกสิบสามแบบเนี้ย

จนเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับความเดือดร้อนแล้วก็ทรัพย์สินเสียหายนะคะ
อ้าวเมาอย่าขับค่ะ